เมื่อต้นสัปดาห์แบบนี้มาถึง

ปัจจัยอะไรบ้างที่จะส่งผลต่อ

ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์
และคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคครับ
ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน

สวัสดีครับคุณคิงและท่านผู้ชมนะครับ
กลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร

วันนี้ทั่วโลกนะครับ ครับ

ก็อันดับหนึ่งนำมาโดย

หลังจากที่รอบแรก

อย่างนี้ถือว่าเป็นข่าวดีไหมเป็นไปตามคาดไหมครับพี่นิด
ก็ผมคิดว่าต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงก่อน นะครับ ครับ
ว่าเอ๊ะทำไมการเลือกตั้งในฝรั่งเศสเนี่ยถึงเป็นที่ จับตา นะครับ อืม ครับ
ก็อย่างแรกเลยก็คือประเทศฝรั่งเศสเนี่ยถือเป็นประเทศใหญ่นะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันต้องบอกว่าผู้สมัครเนี่ยที่ชิงตำแหน่งทั้งสองท่านเนี่ย อืม
มีแนวความคิดในเรื่องของนโยบายการค้าเสรีเนี่ยที่ แตกต่างกันเลยนะ ครับ

คงสภาพให้ค้าขายกันเหมือนกันทั่วโลกเหมือนเดิม
นะครับแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของการคงอยู่

อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเรียกว่าไปตรงกันข้ามเลยนะ

ใช่นะครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับ

นะครับก็ค่อนข้างจะเรียกว่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง

ใช่นะครับฉะนั้นก็มองในเรื่องของการกิจกันทางด้านการค้า

โอ้โหหลักการมาเนี่ยเขาเรียกว่าทรัมป์แห่งฝรั่งเศสเลย

โยบายไม่ว่าจะเป็นกีดกันของการค้นเข้าเมือง

แล้วก็ในเรื่องของ นโยบายต่างรู้สึกจะมีความสุดโต่งพอสมควร

ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมาสะท้อนนะครับ
ให้เห็นว่าแม้ว่าฝรั่งเศสตอนนี้จะถูกภัยคุกคามนะ

แต่แสดงว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่จิตใจแข็งกล้า

แล้วก็มองในเรื่องของความเป็นจริงในเรื่องปากท้อง
มองในเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลัก ถูกต้องนะครับตรงนี้ก็ถือว่าทำให้ตลาดคลายความกังวล

ครับแล้วก็โพลล่าสุดก็ดูเหมือนว่าฝั่งของคุณมาครองเนี่ยนะฮะ

มากะลอง นะ ก็มีแนวโน้มว่าจะมีในการเลือกเลือกตั้งรอบที่สองเนี่ยมีโอกาสที่จะชนะคุณเลเพนพอสมควรเหมือนกัน ใช่
เพราะว่าจากโพลเองก็ดูเหมือนว่าจะนำอยู่ประมาณสัก

ก็เรียกว่าห่างพอสมควรนะครับก็อาจจะสร้างความ อุ่นใจให้กับตลาดได้สักพักหนึ่ง
แต่ว่ายังต้องรอเอาของจริงแล้วกันนะ
ใช่ เพราะว่าโพลเองเนี่ยพักหลังเองนี่ก็รู้สึกว่าจะ ไม่ค่อยไม่ค่อยไปตามนั้นนะ

แล้วก็เรียกว่าตราบใดที่ผลของการเลือกตั้งรอบที่สอง ยังไม่ออกเนี่ย ครับ
โอ้โหเราก็จะยากนะที่จะสรุปอย่างนั้นนะ
ใช่ยากยากที่จะสรุปพอสมควรเพราะว่าโอ้โหมันมีตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะ
สหรัฐอเมริกาเลือกตั้งก็ใครจะมาคาดว่าคุณทรัมป์จะได้นะครับ
ก็สร้างความตกกระจายให้กับตลาดเหมือนกันสร้างความผิดคาดให้กับสำนักโพลต่างๆพอสมควรเหมือนกัน
เพราะงั้นเราในฐานะนักลงทุนเองก็ต้องคอยติดตามนะครับของฝั่งฝรั่งเศส
ก็ตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่า ถ้าผลการเลือกตั้งรอบสอง ไม่ผิดโผไปนะ ครับ อืม
มาตามเหมือนเลือกตั้งรอบแรก อันนี้เนี่ยก็จะทำให้ นักลงทุนมีความมั่นใจว่า อ่า
ตอนนี้เนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจโลกที่มันค่อยๆฟื้นตัวขึ้น
นะครับ จะดำเนินต่อเนื่อง ครับ

เพราะหลายคนก็กังวลนะแหมโอ้โหอเมริกาก็เอาซะแล้ว

ถ้าฝรั่งเศสที่เขาเรียกอะไรนะเฟล็กซิสเหรอฮะ

ถ้าเกิด Brexit ตามนโยบายคุณเลอเพนขึ้นมาเนี่ย

อันนี้ก็จะทำให้เรียกว่าเรามานั่งปวดหัว

ก็จะทำให้เรียกว่าตลาดการเงินเนี่ยมันปั่นป่วนนะ

แต่ถ้าคนที่มองเรื่องการเกรงกำไรเนี่ยใช่เลย

ผันผวนอันนี้ก็เป็นเรื่องของนักเกงกำไร
แล้วฝั่งฝรั่งเศสกับไทยเนี่ยนะฮะ
เรามีอะไรซึ่งกันและกันเยอะไหมการค้าการขาย
ก็ต้องบอกว่าเราเองเนี่ยค้าขาย นะครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าโดยฝรั่งเศสเอง ครับ
ต้องบอกเดี๋ยวนี้เนี่ยมันแยกยากนะ
มีความส่งต่อไปประเทศนู้นออกประเทศ
ใช่บางทีเรารู้สึกว่าเราเองอาจจะส่งค้าขายกับเขาเนี่ย
ซื้อขายเนี่ยโดยตรงอาจจะไม่เยอะ นะครับ ครับ
แต่ถ้ามองในเรื่องของผลทางอ้อมบางทีมันอาจจะเยอะก็ได้
เพราะบางทีเราส่งออกไปประเทศนี้
ประเทศ อีกประเทศหนึ่ง ไปเป็นชิ้นส่วนกับอีกประเทศหนึ่ง อ่า

เนื่องไม่ให้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแบบกระโชคโฮกฮาก

พอมาเรื่องของการส่งออกเมื่อกี้เราคุยนะ
ครับเออเป็นไงคุณปิ๊กเห็นเขาบอกว่า
ถือว่าเป็นตัวเลขเริ่มเห็นส่งสัญญาณมาในเชิงบวกนะ

หลังจากรอมานานในเรื่องของตัวเลขการส่งออกในเดือนมีนาคม
ก็ต้องเรียนว่า โอ้โหโตได้ขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับ
ก็ในส่งออกเดือนมีนาคมปี หกสิบ แล้วเนี่ยเติบโตมา
จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ โอ้ก็เยอะนะ
ยอดส่งออกเราประมาณ สองหมื่น ล้าน ในเดือนมีนาคมอืม
เป็นไงตัวเลขตรงนี้หลังจากที่เรารอมานานนะ
เรา เอ๊ะส่งออกเราจะเหมือนเศรษฐกิจเราติดขัดอะไรต่าง

พอมาเดือนมีนาตัวเลขออกมาดีขึ้นเป็นยังไงบ้างพี่นิด
ก็บอกว่าจริงๆ ถ้าเราดูจากตัวเลขในเชิงสถิติ

การส่งออกของประเทศไทยเนี่ยเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ย ก็อยู่ประมาณเนี้ย อืม

นะครับแล้วก็ตอนที่เราซบเซา
โอ้ตัวเลขเราก็ไหลไหลไหลไหลไหลไปจนถึง
หมื่นแปด อืมอันนี้ก็ทำให้หลายคนเนี่ย แล้วยิ่งแบบว่ากระแสข่าวนะ โอ้หมื่นแปด กังวล

ตอนที่ส่งออกเราไหลไหลไหลไหลลงไปเรื่อยกระแสข่าวก็โอ้โหเวียดนามมาแรงมาก

ที่จะมาทดแทนเป็นศูนย์กลางส่งออก สินค้าก็คือ
โรงงานอุตสาหกรรมต่างที่เคยอยู่เมืองไทยเพื่อเป็นฐานการผลิตเพื่อส่งออกได้ย้ายไปอยู่ฝั่งเวียดนาม

นะครับแต่ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าของเราก็รู้สึกว่าปรับตรงปรับตัวอะไรได้ดีขึ้น
ถูกต้องนะครับแล้วก็ในแง่ของประเทศไทยตอนนี้เนี่ย ถ้าส่งออกเราดีนะ โอ้โหปกติแล้วประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ไตรมาส นะครับครับ อืม

เพราะว่าเราส่งออกเยอะได้เม็ดเงินเข้าไหลเข้าประเทศมีมากขึ้น

ฟันเฟืองทางเศรษฐกิจก็จะเริ่มไหลไหลดีขึ้น

นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างที่จะดีสำหรับเศรษฐกิจประเทศไทย

แต่ว่าตัวตัวเลขก็ต้องมานั่งดูว่าที่ส่งออกเพิ่มหลายตัวเนี่ยเป็นอะไร
แต่ว่าอันดับต้นเลยเขาบอกว่าก็มาจากเรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับเพิ่มสูงขึ้น

อันนี้ก็เลยทำให้มูลค่าโดยรวมโตขึ้นโดยอัตโนมัติเหมือนกัน

อืม อย่างนี้ก็ถือว่าดีมาก ครับ อ่า ดีนะครับ ก็
ยังไงก็คอยติดตามแล้วกันนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่อง
แล้วก็เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศไทยนะครับ
ซึ่งเราก็หวังว่าปีนี้ทั้งปี
การส่งออกน่าจะเติบโตอย่างตามคาดนะ

สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นไป ได้ไหมอืม ถ้าได้อย่างนั้นก็สวยเลย

ก็กลับไปทางห้องส่งครับ

คุณผู้ชมครับปัจจัยภาพรวมการลงทุนในประเทศนั้น

แต่ดั้งแต่เดิมก็คือการส่งออกนะครับ

เลือกตั้งครั้งต่อไปของฝรั่งเศส
เจ็ด พฤษภาคม และเดี๋ยวต้นเดือนมิถุนายน